การแปรรูปผลไม้แปรรูปอาหารต่าง
เรายังไม่ค่อยเคยได้ยินการแปรรูปหัวปลีสักเท่าไหร่นักนะครับ
คราวนี้พาไปดูมหัศจรรย์หัวปลีว่าเขาจะแปรรูปเป็นอะไรได้บ้างครับ

เพื่ออาหารกลางวันของโรงเรียนกมลศรีอำเภอสิเกาจังหวัดตรัง
เด็กนักเรียนนะเขาคิดค้นในการแปรรูปมานะคุณนะครับ ค่ะ
ตามแนวคิดภายใต้โซโลแกนที่ว่ามหัศจรรย์หัวปลี
โดยการนำหัวปลีมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ
ไม่ว่าจะเป็นชาหัวปลีเออแปลกไหมล่ะนะครับ
หัวปลีทอดกรอบนะครับและข้าวเกลียบหัวปลี
เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
ก็สอดคล้องกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนด้วยนะครับ
นี่แหละครับการแปรรูปหัวปลีกลายเป็นผลิตภัณฑ์ในโครงการ
หนึ่งโรงเรียน หนึ่ง อาชีพ หนึ่ง ผลิตภัณฑ์ไปแล้ว
โครงการนี้นะครับได้รับการสนับสนุนโดยผู้มนวยการโรงเรียนนะครับ
คือพอสุชาติบรรจงการที่ต้องการส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้เพิ่ม
อีกทั้งยังทำให้นักเรียนใช้เวลาว่าให้เกิดประโยชน์
ทำให้ทุกภาคส่วนได้รู้จักประโยชน์ของหัวปลีมากยิ่งขึ้นนะครับ
คือหัวปลีเนี่ยนะครับก็มีสรรพคุณทางยานะ
สามารถบำรุงเพิ่มน้ำนมแม่ลูกอ่อน

เพราะว่ามีธาตุอาหารแคนเซียมฟอสฟอรัสวิตามินเอแล้วก็วิตามินซีด้วย
แถมยังแก้ร้อนในกระหายน้ำแก้โรคลำไส้โรคโลหิตจัง
รักษาแผลสดหรือว่าทารักษาแมลงสัตว์กัดต่อยได้อีกด้วยนะครับ
จึงได้มีคนริเริ่มนำหัวปลีมาแปรรูปเป็นอาหาร
เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการรับประทานนั่นเองนะครับ
นี่เด็กก็โชว์หัวปีที่รับการแปรรูปแล้วนะ
อยากชิมนะหัวปลีทอดกรอบนะครับ